จากการจัดตั้งรัฐบาลที่จะให้ประชาชนมั่นใจว่าไม่มีการสืบทอดอำนาจและไม่มีการทุจริต

จากนั้นสิ่งที่เร่งด่วนที่สุดหนีไม่พ้นการ
เพิ่มกำลังซื้อเพื่อให้เศรษฐกิจกลับฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
ไม่ต้องเสียเวลาในเรื่องการศึกษาอะไรอีกครับ
พร้อมแล้วที่มีมาตรการที่เป็นรูปธรรม

คือเกษตรกรด้วยระบบการประกันรายได้

เรื่องของอ้อยและพืชผลอื่นๆ

เพราะทำเรื่องของการประกันค่าแรง
สามารถที่จะมีรายได้

เพื่อที่จะทำให้ได้รับ แปดร้อย บาท
เงินเหล่านี้หมุนเวียนไปยังตลาดสดตลาดนัด
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวแกงร้านค้าชุมชน

ระบบทั้งหมดนี้จะต้องมีการทำระบบฐานข้อมูล
ซึ่งทำได้แน่นอนเพราะว่ากลไกที่เรานำเสนอนั้นเนี่ย

จากนั้นครับในสามเดือนเนี่ยต้องจัดงบประมาณปีถัดไปให้เสร็จ
ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์และการพัฒนาของประเทศ
ที่ประชาธิปัตย์ได้นำเสนอผ่านจุดเปลี่ยนเศรษฐกิจไทย
เพื่อรองรับทั้งในเรื่องของการที่เราจะต้องจัดการ
กับปัญหาที่มีการก่อกวนจากเทคโนโลยีสังคมสูงวัย
เหลื่อมล้ำที่เป็นโครงสร้างในสังคม
หรือการเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมโลก
ความชัดเจนทั้งในเรื่องของงบประมาณมาตรการเร่งด่วน

ซึ่งบางเรื่องอาจจะสามารถทำได้เสร็จอย่างรวดเร็ว
เช่นการยกเลิกกฎหมายที่เป็นอุปสรรคกับการประมง

ทั้งหมดเพื่อฟื้นคืนชีพให้กับเศรษฐกิจเป็นประเด็นแรก
จากนั้นงบงบประมาณที่จะมารองรับภายในสามเดือน
จะเป็นตัวบ่งชี้ทิศทางที่เราบอกว่า
จะแก้จนสร้างคนสร้างชาติ
ทำประชาชนเป็นใหญ่ประชาธิปไตยให้สุจริตได้ครับ ครับ